วันพรุ่งนี้ห้ามิถุนายนที่ประชุมรัฐสภาจะโหวตเลือกนายรัฐมนตรีนะฮะ

คือแม้ว่ากฎหมายจะไม่ได้ระบุว่าจะต้องให้ได้รัฐบาลก่อน
จับคู่กันให้เสร็จก่อนเนี่ยแต่ถ้าได้กันก่อนเนี่ยมันก็ดีกว่า
ค่ะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้กำหนดว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่
รัฐธรรมนุนเดิมบอกว่าสามสิบวันครั้งนี้กี่วันก็ได้กี่สัปดาห์ก็ได้กี่เดือนก็ได้

ทางไทยรัฐทีวีตั้งแต่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับแต่ตอนนี้ณขณะนี้เท่ากับว่า
คั่วรัฐบาลในซีกของพักพลังประชารัฐ ค่ะ
ที่เขามีคันดิเดตนายกคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกคนปัจจุบันหัวหน้าคอสชเนี่ยถือว่าชัดแล้ว ใช่ค่ะ
เพราะล่าสุดพักประชาธิปัตย์ที่ประชุมกันตั้งแต่บ่ายโมงนะครับ
ท่านผู้ชมครับเพิ่งมีมติออกมาเมื่อช่วงค่ำนี่เองนะครับ
ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพักและสอสอพักประชาธิปัตย์นะครับ
วันนี้ประชุมกันครับ เพื่อที่จะลงมติว่าจะเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่
ค่ะ นี่ฮะก็มากันครบครับวันนี้
ก่อนประชุมครับนายอิสระสมชัยสสบัญชีรายชื่อของพรรค
ระบุว่าพร้อมร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐและโหวตให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายก
เช่นเดียวกับสอสอในพักอีกยี่สิบเจ็ดคน
แต่ถ้ามติภักดิ์เป็นอย่างไรก็จะไม่โหวตสวนมติ
ต่อให้พักไม่ร่วมรัฐบาลก็ไม่โหวตสวน
นักข่าวก็ถามว่าวันนี้ถ้ามติออกมาไม่ร่วมอะไรอย่างนี้จะออกไหม

แล้วก็หัวเราะแล้วก็เข้าประชุมไปนะครับ
ก็ในการประชุมนะครับที่ประชุมกรรมการบริหารพักและสสพักประชาธิปัตย
ก็เปิดโอกาสให้อภิปรายกันก่อนนะฮะว่าข้อดีข้อเสียของการร่วมไม่ร่วมเป็นอย่างไร
ใช้เวลาอยู่เกือบห้าชั่วโมง นะฮะ ที่สุดแล้วหลังจากฟังเหตุผลของแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายเสร็จ ค่ะ
ก็ใช้วิธีการลงคะแนนลับนะฮะ ว่าจะร่วมหรือไม่ร่วม
ผลปรากฏว่าเสียงส่วนใหญ่ นี่ครับของที่ประชุมพักประชาธิปัตย์นะครับ
สนับสนุนให้ร่วม รัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ
สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกด้วยคะแนนเสียงหกสิบเอ็ดเสียง
ไม่สนับสนุนสิบหกเสียงงดออกเสียงสองเสียงแล้วก็มีบัตรเสียหนึ่งเสียงครับ
เงื่อนไขที่พรรคประชาธิปัตย์ได้นำเสนอ นั้นได้รับการตอบรับ ทั้งสามข้อ
อย่างไรก็ตามที่สำคัญก็คือว่า พรรค ได้ตระหนักว่า ไม่ว่าจะตัดสินใจไปทางไหน
ย่อมจะ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบกลับมา มีผลกระทบต่อพรรคอย่างกว้างขวางอย่างแน่นอน
การตัดสินใจของพรรคจึงต้องอยู่บนพื้นฐานของการยึดประโยชน์ของประเทศมากกว่าประโยชน์ของพรรค
หรือยึดประโยชน์ของประเทศเหนือประโยชน์ของพรรค
ทั้งนี้ก็เพื่ออย่างน้อยประการที่หนึ่ง ต่อสถานการณ์การเมืองปัจจุบัน
เพื่อให้ประเทศสามารถหลุดพ้นจากความไม่แน่นอนในทางการเมืองได้
คือก่อนเข้าประชุมเนี่ยทางพรรคประชาธิปัตย์เขาก็แจ้งกันในที่ประชุมแล้วว่า
ตกลงทางพลังประชารัฐเนี่ยเขาให้คำตอบมาแล้วค่ะ
ว่าเขารับข้อเสนอของพรรคประชาธิปัตย์ที่ยื่นเอาไว้สามข้อ
ทั้งเรื่องนโยบายการทำงานของพัก แล้วก็เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ก็มีการคาดการณ์ว่าพรรคประชาธิปัตย์น่าจะได้รองนายกควบรัฐมนตรีว่าการสามกระทรวงพาณิชย์เกษตร
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และรัฐมนตรีช่วยน่าจะได้สักสี่ ครับ
คมนาคมมหัฐไทยศึกษาธิการสาธารณสุขคาดการณ์นะคะ
ก็คุณจุลินหัวหน้าพักบอกว่าต่อให้ร่วมหรือไม่ร่วมก็ต้องถูกวิจารณ์ทั้งนั้นแหละนะ

นายสมชัยศรีสุธิยากร อดีตกกตก็ออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นี่เห็นโพสต์เอาไว้ เฟซบุ๊กก็บอกมา

คนที่เห็นไม่เห็นด้วยกับการเข้าร่วมนะฮะ
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะย้อนไปดูนิดนึง

นำโดยนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักนี่ค่ะแถลงข่าว

รวมพลังประชาชาติไทย
พักชาติพัฒนาพักพลังท้องถิ่นไทย

พลังประชารัฐมุ่งไปสู่รัฐบาลที่มีเสถียรภาพ

ไม่ใช่รัฐบาลเสียงข้างน้อยค่ะ
ก็วันนี้สัญญาณจริงๆก็คือนะครับอย่างที่ผมเรียนว่าสำหรับวันนี้ พรรคการเมืองที่ท่านมาในวันนี้นะครับก็เช่นเดียวกับอีกสามพรรค
ที่เราได้ไป เยี่ยมเยี่ยนมาแล้ว
ว่า แสดงเจตนารมณ์

นั่นคือนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ

ผมเชื่อว่าการที่จะไปเสนอ
เทคนิคในการที่จะไป

หรือไปพูดเรื่องอภิปราย

ให้อภิปรายข้ามวันข้ามคืนอะไรทั้งนั้น

ข้อบังคับการประชุม

กำหนดกติกาต่างในการที่จะประชุมโหวตนายกวันพรุ่งนี้
นะครับ ทางฝั่งของเจ็ดพรรคร่วมที่ลงศัตยาบันกันไว้ก่อนหน้านี้
ในซีกของเพื่อไทยและอนาคตใหม่นะครับ
วันนี้ก็ตกลงมีมติชัดเจนแล้วนะครับ
ทางฝั่งนี้จะเสนอชื่อบุคคลที่จะให้ที่ประชุมรัฐสภาพรุ่งนี้โหวตเป็นนายก
คือชื่อของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ที่ประชุมโหวตในวันพรุ่งนี้นะครับ
นายธนทรแถลงระบุว่าพร้อมเป็นนายรัฐมนตรีนะครับ
แล้วพร้อมที่จะไปแสดงวิสัยทัศน์ต่อที่ประชุมรัฐสภาด้วย
เพราะว่าที่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยคือเรื่องคุณสมบัติการเป็นสอสอ
ไม่เกี่ยวกับคุณสมบัติของแคนดิเดตนายกนะครับ
แล้วก็ยังได้ขอบคุณไปยังพรรคเพื่อไทยและพรรคทุกพรรคที่ร่วมสัตยาบันร่วมกันที่สนับสนุนนะครับ
โดยบอกว่าถือว่าเป็นการแสดงสปิริตที่น่ายกย่องไม่ยึดติดกับตำแหน่งแล้วก็ผลประโยชน์
รวมถึงพักอื่นที่ร่วมกันต่อต้านการสืบทอดอำนาจ

ขอใช้โอกาสนี้
เรียนกับพี่น้องประชาชน ว่าธนาธร

โอกาสนี้ ผมขอขอบคุณ
พรรคเพื่อไทย พรรคที่ได้รับ
คะแนนเสียงจากประชาชน ให้มี

ราษฎรมากที่สุดในการ

นาคมที่ผ่านมา

ตำแหน่ง ไม่ยึดติดกับผลประโยชน์
นี่คือการแสดงตนนี่คือ

เมืองที่น่านับถือ อืมแต่ก็
เชื่อว่าประเด็นของนายธนทรน่า

รัฐสภาในวันพรุ่งนี้แหละถึงแม้ว่าจะ

สอสอไม่เกี่ยวกับแคนดิเดตนายกรัฐม
นตรีแต่เชื่อว่าก็อาจจะต้องมีการถก
กันในเรื่องนี้อยู่ ก็คงจะมีทั้งสองฝ่าย

นะคะวันนี้ค่ะคุณช่อค่ะนางสาว
พันนิกาวานิสโคศกพักอนาคตใหม่
นำสสสิบสามคนของพรรคนะคะ
ออกมาบอกว่ามีการทาบ
ทามขอซื้อตัวให้เป็นงูเห่าทางก

หลักล้านไปจนถึง ร้อยยี่สิบ
ล้านบาท หนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน
ล้านบาทซึ่งถือว่าเป็นประวัติการสำหรับ
การซื้อตัวที่สูงที่สุด ตั้งข้อ
สังเกตแหล่งที่มาของเงินทุนว่า

ดับประเทศที่อยู่เบื้องหลังมี

สามารถเปิดเผยได้เนื่องจากผู้
ถูกเสนอซื้อตัวถูกข่มขู่เอาชีวิตนี่ ยืนยัน
ว่าสอสอของพรรคทุกคนยึดมั่นอุดมการณ์
และเจตนารมณ์ของพักไม่มีงูเห่าแน่

เอกประยุทธ์ขึ้นมาเนี่ยก็ขอให้ลาออกจากพัก

ด้วยนะเพราะต้องรู้เลยไงพรุ่งนี้ก็
เรียกชื่อตามตัวพยัญชนะ

จากพักไปเลยโฆษกบอกแบบนี้นะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าคนที่ถูกเสนอ
ซื้อตัวสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเนี่ยนะ นาย

สสกทมค่ะ โดยส่วนตัวผม
ได้รับการติดต่อตั้งแต่ สัป

โดยผ่าน คนที่ผมสนิทนะครับ
คือเป็นทอดๆมานะครับ
แล้วผมก็ปฏิเสธไม่นะครับ

แล้วเรา ไม่อยากรับ ตรงนั้น

ล้านครับ คือถ้าไปดูตัวเลขของสสแต่
ฝั่งตอนนี้ซีกพลังประชารัฐที่
สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีสองร้อยห้าสิบสี่แล้วนะฮะ
ซีกของพรรคเพื่อไทยอนาคตใหม่ที่สนับสนุนคุณธนาธรเนี่ยมีสองร้อยสี่
แต่ทีนี้จะมีการแสดงวิสัยทัศน์อะไรกันไหมนะครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์กล่าวถึงข้อเรียกร้องให้แสดงวิสัยทัศน์
ในการถูกเสนอชื่อเป็นนายรัฐมนตรีก่อนให้ที่ประชุมโหวตนะครับ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าที่ผ่านมาตัวเองก็ทำตามหน้าที่อย่างดีที่สุด
เพื่อแก้ไขปัญหาต่างอยู่แล้วและแสดงวิสัยทัศน์
ในทุกเรื่องอยู่แล้วนะครับทั้งความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน
พร้อมกับระบุว่าส่วนตัวยังเชื่อมั่นในวุฒิภาวะของสสและสว
ที่จะทำให้การประชุมเลือกนายรัฐมนตรีดำเนินต่อไปได้ตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย
และเห็นว่าควรจะพูดกันเฉพาะวาระการประชุม
เพราะการโหวตเลือกนายกไม่ใช่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ผมเองนั้นก็เชื่อในวุฒิภาวะของบรรดาท่านสสสว

แล้วก็ขีดความสามารถประสบการณ์ของท่านประธานรัฐสภาทั้งสองท่าน
ก็น่าที่จะทำให้การประชุมในวาระในการเลือกนายกรัฐมนตรีนั้น
ดำเนินการต่อไป ได้ตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายนะครับ
ที่เกี่ยวข้อง ก็ถ้าเป็นความเห็นส่วนตัวนะก็อยากให้พูด
กันเฉพาะวาระที่กำหนดไว้ในการประชุมนะครับ
ไม่ใช่การเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจอันไว้ไว้โอกาสต่อไปแล้วกัน นะ

ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ก็บอกว่ามั่นใจนะคะว่าในวันพรุ่งนี้ในชวนหลีกภัย
จะทำหน้าที่ประธานสภาควบคุมบรรยากาศ
เลือกนายกรัฐมนตรีให้ผ่านไปด้วยความเรียบร้อย
คือหลายฝ่ายแสดงความกังวลว่าอาจจะมีการหยิบยก
ให้มีการเปิดเผยรายชื่อกรรมการสัญหาสว
และสวที่แต่งตั้งโดยหัวหน้าคอสช.
ก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาอภิปราย

ทางฝั่งของสวเองเขาก็บอกแล้วว่าหารือกันแล้ว
จะไม่อภิปรายในเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรี
ต่างคนต่างมีเอกสิทธิ์ในการโหวตเลือก
แต่ถ้ามีประเด็นที่พาดพิงมา
มาที่สวก็อาจจะมีการลุกขึ้นมาอภิปราย

นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนายสมศักดิ์เทพสุธิน
นายอนุชานาคาสัยนัดสอสอภักดิ์พลังประชารัฐ

กินข้าวกันก็หารือกันเกี่ยวกับการอภิปรายในสภาพรุ่งนี้
เบื้องต้นรายงานข่าวบอกว่าเหมือนเขากำหนดตัวคนเอาไว้แล้วไง
ว่าใครจะคอยแกะเกมใครอะไรยังไงนะคะ
ดูเหมือนว่าคุณสมศักดิ์เทพสุธินก็จะ
ยอมถอยเรื่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแล้ว อืม
มีข่าวว่าจะไปอยู่แถวยุติธรรมหรือยังไงนี่แหละ
ผมก็เข้าหูมาอาจจะไม่จริงก็ได้